เรื่องความปลอดภัยดารงดาราสมัยนี้

ยิ่งการแสดงคอนเสิร์ตบนเวทีของนักร้องเนี่ย

วันนี้เรามีวิธีการรับมือของศิลปินที่เจอแฟนเพลงแปลกหน้าเวที

ตาร์ทกันที่ตากล้องห้วยไร่ก่อนแล้วกัน
นี่พี่แกเป็นหนึ่งในศิลปินคุณภาพของวงการ

คอนเสิร์ตกลางคืนแทบทุกวันเลย
แล้วก็จากเหตุการณ์ที่คนดังหลายคนเจอบนเวที
พี่ก้องเล่าให้ฟังว่าเออตั้งแต่เป็นนักร้องมานี่นะ
เจอเหตุการณ์ที่แฟนเพลงแบบแปลกมาแล้วเนี่ย
เจอมาทุกรูปแบบแหละด้วยความร้องเพลงกลางคืนเนาะ
บางคนก็เมาเละแอมาเลย

แล้วก็อีกหลายคนก็บอกว่าโอ้ยปวดหัวเหมือนกัน

บอกเลยว่าสิ่งเดียวที่จะเอาชนะได้ก็คืออะไร
ต้องทำความเข้าใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพราะศิลปินกับแฟนเพลงเป็นของคู่กันค่ะ
ในเมื่อเราเลือกแล้วบนเส้นทางนี้
จะเป็นยังไงไปฟังพี่ก้องห้วยไร่กันหน่อยจ้า
สิ่งที่เราจะต้องทำตัวนะครับ
เราเลือกอาชีพที่อยู่ในในตรงที่ที่
มามอบความสุขความบันเทิงให้กับทุกๆคน
ซึ่งความบันเทิงนั้นแต่ละคนมันแตกต่างกันไป

เราต้องอยู่กับมันให้ได้อยู่กับมันให้เป็น
มีสิ่งเดียวที่สามารถเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้คือ
เข้าใจพวกเขาเพราะเราเป็นคนเลือกเอง

ผมว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ศิลปินต้องเจอมันคู่กัน
ในเมื่อคุณเลือกที่อาชีพที่เลือกเรียกคนเมามารวมกัน

เอาพี่สามตัวร้อยด้านหลัง ไม่ใช่พ่อค้า
เขาไปโปรโมทหนังแถวอนุสาวรี

คุณผู้ชมค่ะนะต่อไปดีกว่า
รับมือของคนนี้บ้างดีกว่าเจเน็ตเขียว
พี่สาวนี่ เสื้อ เสื้อเหมือนพี่แจ๊คเลยอะวันก่อนอะ

เออฉันว่าตัวนี้แหละ คือพี่เจเน็ตเขียวแกก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเรา ตัวเดียวกันจริง
บอกว่าพร้อมกับเล่าเหตุการณ์หน้าเวทีที่เคยเจอมา
ในช่วงสมัยที่ภาพยนตร์เรื่องแหยมยะโสธรดังมากเมื่อหลายปีก่อน
เดินสายพบแฟนบนเวทีคอนเสิร์ตค่ะ
แต่กลับเจอแฟนคลับหน้าเวทีมาขอจับมือ
กระชากมือจนเกือบตกเวที
ทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่เจเน็ตเขียวโอ้ยฉันจำขืนใจเลย
แต่ในฐานะที่เป็นศิลปินค่ะก็พยายามทำความเข้าใจแฟนเพลงไง
เชื่อว่าพวกเขาคงไม่ได้ตั้งใจค่ะ

การอยู่หน้าเวทีแล้วก็มีคนเมามาดึงหรือแฟนเพลงมาดึง

จะมีเหมือนกันเมื่อตอนตอนที่แหยมใหม่เนี่ยคนเห็นอะไรอย่างนี้
คือต้องพยายามทำความเข้าใจแฟนเพลง
บางทีก็อาจจะ เมาหรือสติหลุดคนข้างก็ดึงกลับอะไรอย่างนี้ค่ะ

หงุดหงิดหรือโวยวายหรือไป ต่อต้านเขาไม่ได้
ไม่ได้ เห็นด้วยนะคุณผู้ชม

ตึงตึงตึงตึงตึง เฮ้ย

ขอส่งแน่ขอดึงมือแน่

เป็นอีกสองท่านที่เจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมาก

กระชากมือกระชากขา

เออนะคะซึ่งแน่นอนนะคะว่ากางเกงจะไป

ท้ายที่สุดก็ต้องระมัดระวังดูแลตัวเองค่ะ

บางงานบางเวทีบางสาการ

ดึงกระชากแล้วก็หยิกจนเลือดไหลเป็นแผลเลย ค่ะ อ๋อ อืม
อันนี้ผมคิดว่าเราเป็นศิลปินบนเวทีเราต้องระมัดระวังเอาเอง
เพราะว่าแฟนคลับบางคนเขาอาจจะสนุกจนแบบว่าได้ฟิลของเขาแล้วอะไรอย่างนี้ครับผม
ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ระมัดระวังในการที่จะดึงเรา
ใช่เวลาถ้านั่งจับมือกับแฟนคลับเนี่ยเราก็ต้องนั่งให้แบบห่างจากขอบ
ใช่ครับจริงเราต้องเตรียมตัวแล้วก็วางแผนว่าเราต้องนั่งห่างตรงนี้
ถ้าเกิดเหตุการณ์ดึงแรงจริงเราก็จะไม่ตกลงไปแล้ว
เคยเจอบ่อยแต่ก่อนเคยเจอบ่อยแต่ด้วยความที่เราแบบว่าเป็นเด็ก
เป็นเด็กแล้วไม่กล้าแบบว่าภาพภาพผมออกไปไม่ดีก่อนที่ผมจะลงไปรับติ๊บอย่างนี้
คนนี้เมาแล้วก็จะเอาละตั้งท่าแบบว่าไม่ให้ดึง
คือมันเป็น แบงค์ธนบัตรแบงค์ยี่สิบนะครับผม
มันพับแล้วทีนี้มันเป็นเหลี่ยมที่มันแหลมอย่างนี้
เขาก็แบบเอาตังค์มาให้นั่นแหละครับแล้วเขาก็ตั้งจับตั้งบีบเอ่อ
ด้วยความอันนั้นมันแทงแล้วมันเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พูดไม่ได้ แต่ที่โตนเพิ่นเนาะอย่าไปเฮ็ด เลย ค่ะ แต่บางที เข้าใจนะ เอฟ ซี บางทีเดินทางมาไกลไงแล้วพอเจอแบบอุ้ยศิลปิน ที่เรา คลั่งรักมากขอจับสักที มัน เขี้ยวเงี้ยหรอ
เธอว่าแต่บางทีแรงเราดึงเขาไง คนก็มาขอจับ
แจ๊กกะลีนเหมือนกันทองสองบาทคืนเขายัง ตำรวจอะนะ
ท้องไม่เท่าไหร่นะหนังลู่ไปเลย
อายุเยอะแล้วอันนี้แซว